นัดที่ ยี่สิบสี่ นัดกลางสัปดาห์
ผู้เล่นคนไหนจะโชว์ลีลาได้อย่างเหนือชั้นกันบ้าง

ที่ต้องการเก็บชัยชนะเพื่อป้องกันแชมป์ไว้ให้ได้
จังหวะนี้บอลลอยโด่งมา

บอลตกลงมากฤษดาเก็บตกได้

ที่ต้องเปิดสนามผู้ติอนันต์บางนา
รับการมาเยือนของทีมห้องเย็นท่าข้าม
สเต็ปนี้เจษดาพาบอลขึ้นมา

วีรยุทธ์ขอต่อให้วิภูสนาเลี้ยงจี้ขึ้นมา
กระชากแหวกไปได้ยิงเน้นๆได้ลุ้นกันเลยทีเดียว
สเต็ปต่อมากับทีมสิงห์คลองเตยการท่าเรือ
ที่ต้องการสามแต้มเพื่อเบียดลุ้นแชมป์ให้ได้
ต้องลองตายบุกไปเยือนสนามช้างตาปีอารีนา
ของทีมกุ้งสายฟ้าสุราษฎร์ธานีจะ
เต็ปนี้พรมงคลส่งยาวมาให้ธนันชัย
จ่ายต่อให้เดียโกดึงบอลหลบกระชากไปต่อมุนนี้
สเต็ปนี้เนียนตาจริงๆเลย

ไปกันที่สนามโรงเรียนเมืองพัทยา สอง

ที่ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมปาตีนเริงร่าสมุทรสาคร
สเต็ปนี้ชาคริสส่งคืนมาให้นนทพันธ์
นนทพันธ์โยนยาวมาให้อนุพงศ์
จับบอลลงพลิกหนีกดด้วยซ้ายเต็มๆ
อื้อหือทั้งเก่งทั้งหล่อแบบนี้